มีคุณแม่พาลูกชายไปร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรมนะครับที่กาญจนบุรีนะ
คือแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเข้าไปบำบัดเรื่องของยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ปรากฏว่าไปอยู่ที่นั่นโอ้โหถูกทำร้ายปางตาย
ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันแออัดมันแย่จริง
ถึงขั้นลูกชายติดเชื้อโรคผิวหนังด้วยนะครับแม่เขาบอกเขามีคลิปนะเป็นหลักฐานนะสำหรับที่บำบัดยาเสพติดเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งนี้นะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะคุณเข็มมาสอน ศูนย์บำบัดยาเสพติด
โอ้โห คือที่นี่เขามีกฎว่าใครมาบำบัดยาเสพติดก็ต้องโกนศีรษะด้วยนะฮะ
แต่มันแออัดมากดูฮะอยู่กันแบบเนี่ยฮะ คือห้องน้ำนี่ก็โอ้โห สุดๆไปเลยอะ
โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นคลิปที่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดในศูนย์บำบัดที่วัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
เขาถ่ายเป็นหลักฐานเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ที่มันแออัดเหลือเกิน
บอกโอ้โหสื่อมวลชนอยากจะขอร้องขอความเป็นธรรมขอร้องเรียนหน่อยเถอะ
แล้วยังโดนผู้คุมศูนย์ทำร้ายร่างกายอีก ความเป็นอยู่ก็ไม่มีเลยเรื่องสุขลักษณะ
หลายคนติดเชื้อโรคผิวหนังด้วย อย่างแม่ลูกคู่หนึ่งที่มาร้องทุกข์กับทางกระทรวงยุติธรรม
นี่ข้าวนะ อาหารการกินท่านผู้ชมครับ คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับ
เราก็ไปกับ ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะที่เขาจะมาช่วยสองแม่ลูกที่ร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีด้วยนะ เพราะว่าทางผู้เดือดร้อนเนี่ยเขาร้องไปนะครับ
ผู้ปกครองด้วยนะครับผู้ที่มาบำบัดแล้วก็ถูกทำร้ายแล้วก็ติดเชื้อโรคผิวหนังด้วย
วันนี้ไปที่วัดท่าพุราชบำรุง อยู่ที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งมีศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดอยู่ที่นี่
วันนี้ก็ไปกันนะครับพบว่าอาคารที่พักของผู้เข้ารับการบำบัดเนี่ยเป็นอาคารปูนชั้นเดียว นะฮะ
เอาไว้ทุกด้านแต่ไม่มีหน้าต่างนะฮะประตูทางเข้าเป็นประตูเหล็ก
หลังคานี่มุงด้วยกระเบื้องลักษณะที่อยู่อาศัยกันช่วงบำบัดยาเสพ

ผู้บำบัดยาเสพติดเขาถ่ายภาพด้านในอาคารมาให้ดูนะฮะ พบว่ามี
ลักษณะเป็นโถงกว้างมีผู้เข้ารับการบำบัดอยู่ที่นี่ทั้งหมด
คน ให้ปูผ้าแล้วนอนรวมกันอยู่กันอย่างแออัดสิ่งอำนวย
ระบายอากาศที่ติดเอาไว้ข้างผนัง มีห้องน้ำ
ห้องฮะ อยู่กันสองร้อยสิบหกคนคุณเข็มมาสอน ห้องน้ำสองห้องครับ ห้องน้ำแค่สองห้องเหรอคะ

คือเวลาที่มันปวดแล้วมันทนไม่ไหวจริงอะ
ต้องเข้าไปถ่ายไปอุจจาระพร้อมกันสองคน
ไม่อย่างนั้นไม่ทันฮะไม่ไหวจริงครับ
คือนั่งหันหลังชนกันแล้วก็อุจจาระพร้อมกันสองคน

คือปัสสาวะนี่ก็ยังพอทำเนาแต่ก็ยังไงรู้ไหม

เอาถังน้ำมาฉี่ใส่เอาเพราะว่ามันไปที่ที่โถส้วมไม่ทันอะนะ
คือผู้สื่อข่าวของเราพอมาติดตามเรื่องนี้เนี่ย
เขาถึงขั้นแบบขอบคุณเลยนะครับที่สื่อมาช่วย

มาบำบัดยาเสพติดแล้วมาเจอศูนย์แบบนี้เข้า
ครับ อ่าเป็นไงบ้างที่นี่ ผมอยากกลับบ้านแล้วครับบอก

วันผมติดโรคจิตสุ่มเตรียมตัวแล้วครับเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ที่มาช่วยพวกผมขอให้พวกผมได้กลับบ้าน
ขอให้กลับบ้านไปหาลูกหาเมียที่คิดถึง
อ้าวเสียฟาร์มไก่เสียฟาร์มเป็ด
มาดูกัน

นี่ฮะคือในมุมนึงเอาล่ะเขาเคยติดยาเสพติด

เกี่ยวกับยาเสพติดก็ต้องไปบำบัดต้องไปฟื้นฟูจะได้เลิกยา
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้นะ
นี่ไม่รวมเรื่องถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ
คือทนายภัยศาลกับหมอปลาแล้วก็ทีมข่าวของเราที่มาสำรวจตรงนี้ครับ
มีตำรวจสพด่านมะขามเตี้ย มาตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะครับ
คือผู้บำบัดยาเสพติดหลายคนนี่แบบ
โอ้โห ตะโกนร้องด้วยความดีใจเลยบอกหิวข้าวเหลือเกิน
อยากกลับบ้านอยู่ไม่ไหวแล้วที่นี่มันทุกข์ทรมานเหลือเกิน
กลับบ้านหรือเปล่า กลับบ้านอยู่ครับ เขาเขาโหดไหม
ไปคุยข้างในอะ คุยข้างในอะคุยข้างในอะ

อยากกลับบ้านไหม อยากกลับบ้านไหมน้อง เดี๋ยวบอกอยากกลับ อยากกลับแล้วบอกอยากกลับนะ

สองห้องครับ ครับ

คงจะต้องช่วยหาที่หาทางให้บำบัดให้เสร็จนะ
คือไม่ใช่อยากกลับบ้านปล่อยกลับบ้านแล้วไป
เสพยากันอีกอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ

ตอนที่เดินสำรวจพื้นที่นี่ฮะ
พระลูกวัดของศูนย์บำบัดยาเสพ

มาพูดมาคุยกันเดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะครับ
ทีนี้ลองฟังทางผู้ที่ดูแลศูนย์เขาชี้แจงหน่อยกันแล้วกัน นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือพระชาญวิทย์ ถิสมโรเป็นเลขานุการศูนย์บำบัดฟื้นฟูที่นี่
ศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุราชบำรุง
อีกคนนึงคือนายสมเกียจโอนอ่อนนะครับเป็นผู้ดูแลศูนย์แห่งนี้นะครับเขาเป็นกู้ภัยด้วย
คือทางผู้ที่เขาดูแลศูนย์ที่นี่ชี้แจงว่าก่อนที่ผู้ปกครองของผู้ติดยาเสพติด
จะพาผู้ติดยามาบำบัดที่นี่ต้องมีการทำสัญญายินยอมกันก่อนนะฮะ
แล้วต้องเสียค่าแรกเข้านะ มีค่าแรกเข้าหนึ่งหมื่นบาท
จากนั้นทุกเดือนเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าคูปองในการซื้อของกินคนละ สองพัน บาททุกเดือน
หากมาบำบัดแล้วอยู่ไม่ครบหนึ่งปีนะก็ต้องเสียไปสำหรับหนึ่งหมื่นบาทนะ
อ้างว่าเพื่อที่ผู้ปกครองจะได้รู้สึกเสียดายเงินแล้วจะได้ไม่เอาลูกออกไปก่อน
นี่ฮะเดี๋ยวอยู่ไม่ครบบำบัดไม่ครบปีถ้าไม่ครบปีเนี่ยเอาออกไปก่อน
ต้องถูกลิฟต์ไปหนึ่งหมื่นบาทตอนมาต้องวางเอาไว้หมื่นบาท
ส่วนเรื่องห้องน้ำนะในสถานที่บำบัดที่มีอยู่สองห้อง
คือทางผู้ดูแลศูนย์เขาบอกว่าความจริงเนี่ยเอาละด้านในเนี่ยมันมีสองห้อง
แต่ด้านนอกเนี่ยมันมีสามสิบห้องนะ ถ้าจะไปใช้ก็ใช้ได้
กิจกรรมแต่ละวันก็คือตื่นนอนตีสามมาบริหารร่างกายก่อน
ทำกายบริหารครึ่งชั่วโมงอาบน้ำสวดมนต์
ทางศูนย์จะเตรียมอาหารเช้าไว้ให้มีอาหารเที่ยงให้
มื้อเย็นผู้ปกครองต้องซื้อคูปองเอง ค่ะ
วิธีของทางศูนย์ใช้วิธีการสวดมนต์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
สมุนไพรให้กินบางคนก็มียาที่ทางโรงพยาบาลเขาจะจัดมาให้อยู่แล้ว
ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายนะ
ที่ผู้บำบัดบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายนั่นคือการลงโทษเท่านั้น
สำหรับผู้ที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัย
ลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เคยนอนนอนตื่นสายอะไรอย่างนี้
คือเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้เรียกว่าบำบัดรักษา
ไม่มี นี่ทำไมต้องจ่ายเงินหนึ่งหมื่นนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายด้านไหนฮะ อยู่ไม่ครบหนึ่งปีตามตามกำหนด
บางทีผู้ปกครองเอาตัวกลับก่อนกำหนดเนี่ย
เพราะว่าลูกอ้อนลูกหลานอ้อนจะกลับ
แล้วก็เห็นใจแล้วทำให้การบำบัดรักษาเนี่ยไม่ได้ผล

ใช่ไหมแล้วเนี่ยตื่นตีสามทำการบริหาร

มื้อเย็นก็ซื้อคูปอง

มันจะไหวเหรอเอามันเลิกยาก็มันจะเลิกได้ไหมค่ะหรือหนีออกไปก่อน

วิธีการบำบัดของศูนย์บำบัดยาเสพติด
มันควรจะมีระบบระเบียบอะไรที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า

ประสานไปยังท่านผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ท่านก็เดินทางมาตรวจสอบที่วัดท่าผู้ราชบำรุงนะครับ
ซึ่งท่านผู้ว่ามาเห็นนี่ท่านผู้ว่าบอกโอ้โห
เดี๋ยวจะช่วยแก้ปัญหาให้กันแล้วกัน นะ ค่ะ
เดี๋ยวจะหารือกับทางสาธารณสุขจังหวัดด้วย
ตำรวจทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย

เอาก่อนดูก่อนว่าหนึ่งเรื่องของสถานที่

มันเป็นไปตามที่ผู้ที่เขาอยู่ที่นี่
เขาได้รับผลกระทบและร้องเรียนไปจริงหรือไม่
ถ้าไม่ถูกต้องขั้นตอนต่างวิธีการต่างไม่ถูกต้อง

ท่านประสานไปขอให้ทหารนำรถบรรทุกมาเจ็ดคันแล้วนะฮะ

ไปอยู่ที่เขาชนไก่ก่อนคุณเขียนมาสอน

บำบัดก็ต้องให้มันครบคอร์ส
ใช่แต่จะบำบัดมาอยู่อย่างนี้ก็โอ้โห
มันก็ไม่ไหวนะ อันนี้ฮะทางผู้ว่าท่านก็ให้ทหารเนี่ย
ช่วยนำทั้งหมดไปอยู่ที่เขาชนไก่ก่อนแล้วนะครับ
สองร้อยกว่าคนนะฮะ ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวที่คุณแม่กับลูกเนี่ยเขาเอามาให้ข้อมูลอะนะ
ว่าลูกก็ไปอยู่ในนี้แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ติดโรคมาด้วยเนี่ยนะ
ทนายภัยศาลก็พาแม่นะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ยื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมให้มาตรวจสอบที่นี่
คือในเบิร์ตเนี่ยเขาติดยาเสพติดเขาก็ไปฟื้นฟูที่นี่
ก็ที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรี
แล้วเขาบอกว่าคือเขาโดนทำร้ายร่างกายจริงเขายืนยันแบบนี้
แล้วเขาก็ติดเชื้อโรคเป็นโรคผิวหนังมาจากที่นี่จริงจริงอะดูดูดูผิวหนังเขาสิคะ ครับ
เป็นตุ่มพองแบบเนี้ยค่ะแม่ก็เลยบอกว่าคือหลังลูกชายติดยาเสพติด
เพื่อนบ้านแนะนำให้รู้จักกับดาบตำรวจนายหนึ่งให้ไปบำบัดที่นี่
แต่ว่าเนี่ยกลายเป็นว่าลูกชายติดเชื้อโรคเป็นโรคที่ผิวหนังแบบนี้
ผู้พองทั้งตัวแบบนี้ คือทีนี้ค่ะแม่บอกว่าแม่ไม่อยากให้ลูกโดนจับติดคุก
ก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นลักษณะของการบำบัดได้ไหม
เพราะว่าลูกแม่แค่เสพยาเสพติดอ่าทีนี้ค่ะแม่บอกว่าแม่ต้องจ่ายเงิน
มีการเรียกค่าใช้จ่ายด้วยแล้วไม่ใช่น้อย สามหมื่นนะคะ ดาบตำรวจนายนี้เรียกเงินสามหมื่นแม่บอกว่าแม่มีไม่ถึงขอ จ่ายแค่สองหมื่นหกได้ไหมมีแค่นี้แหละ สามหมื่นนะฮะ
เดือนมิถุนายนดาบตำรวจนายนี้ก็เลยพาลูกแม่ไปบำบัด
แล้วก็ต้องเซ็นเอกสารยินยอมต้องใช้เวลาปีหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็ฝากเงินกับเพื่อนบ้านโอนเงินไปให้วัด
เพื่อให้ลูกได้มีคูปองซื้อของกินแต่กลายเป็นว่าลูกแม่ไม่ได้กินอะไรเลย
ได้กินข้าวกับมะละกอต้มสุกแค่นี้จริงแม่บอก
ไม่แล้วตำรวจคนนั้นเรียกสองหมื่นหกใช่ไหม สองหมื่นหกค่ะสองหมื่น
แล้วก็จ่ายเงินโอนเงินให้เรื่อยให้ทางวัดด้วยค่ะ
แต่ทางวัดเนี่ยเขาบอกเขาเก็บค่าแรกเข้า๑๐๐๐
ใช่ค่ะดังนั้นส่วนต่างไม่รู้ยังไงค่ะ ไม่รู้ยังไงดับตำรวจนาย
แล้วคูปองเสียอีกเดือนละห้าพันใช่ค่ะแต่ทางวัดบอกคูปองเนี่ยเดือนละสองพัน
แต่แม่ไม่ได้บอกว่าโอนทุกเดือนนะไอ้ห้าพันเนี่ยนะ
แต่แม่ว่าแม่เคยโอนไปห้าพันอ๋อครับค่ะ
ทีนี้ลูกชายแม่บอกว่าโดนซ้อมด้วยไง แม่ก็เลยติดต่อขอรับตัวลูกชายกลับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจะพากลับก่อนครบปีนึง ครับ
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าทางศูนย์เขาบอกว่าต้องจ่ายหมื่นนึง
เพราะว่ามันผิดสัญญาอืมโอ้โหแม่ก็เลยบอกว่าแล้วแม่จะทำยังไง
ก็เลยไปร้องกับเนี่ยทนายความให้ช่วยเหลือหน่อยก็เลยไปร้องกับทางศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ครับ พอพอวันที่เรารู้ข่าวจาก

เหมือนกันค่ะเขารับลูกไปออกไปก่อนเพราะว่าลูกเขาคุยกันกับแม่เขาบอกว่าตอนนั้นผู้คุมเผลอนะคะก็เลยบอกว่าให้มารับลูกด่วนลูกจะตายแล้วก็เลยได้รู้เรื่องค่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้ค่ะเพราะเวลาโทรศัพท์ไปเขาก็บังคับให้ลูกพูดดีค่ะถ้าพูดไม่ดีคือโดนทำร้ายค่ะมีวันหนึ่งที่ลูกพูดว่าแม่เอายาส่งมาให้ลูกหน่อยลูกโดนตียี่สิบครั้ง
ค่ะด้วยท่อนเหล็กค่ะอ๋อเพื่อนบ้านเขาบอกค่ะวันที่เขาไปเอาลูกมานะคะเขาบอกว่าให้รีบไปลูกมาไม่งั้นลูกจะตายก่อน
แม่ก็เลยเดินทางไปวันที่สิบสี่เลยตอนเดินทางไปเขาก็บอกว่าต้องจ่ายหมื่นนึง
แม่บอกว่าแม่ไม่มีเงินจะจ่ายค่ะแม่ก็เลยขู่ไปว่าคุณจะเอาทีวีช่องไหน
คุณผู้ชมคะตัวในเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าคือก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมติดยาเสพติด
ก็คือลูกชายแม่นะบอกว่าผมมาติดยาเสพติดจริงแต่ผมก็อยากจะเลิกนะ
คือตั้งใจอยากเลิกยาเสพติดแต่ก็ไม่คิดว่าสภาพความเป็นอยู่มันไม่ต่างจากติดคุกเลยอะ
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าเริ่มจากสภาพห้องนอน นอนรวมกันกับสามร้อยคนอืม
ห้องน้ำมีแค่กำแพงกั้นขับถ่ายก็ไม่เป็นส่วนตัว อาบน้ำก็มีกฎอาบได้คนละไม่เกินห้าขัน
ห้ามเกินห้าขันใครตักขันที่หกโดนเลยโดนทำโทษโดนซ้อม
ส่วนอาหารได้กินข้าวเปล่ากับมะละกอต้มสุกบางวันข้าวบูดข้าวบูดแล้วยังไงท้องเสีย
จริงในเบิร์ตบอกอุจจาระราชก็มี เจ้าหน้าที่บอกข้างนอกมีสามสิบห้อง
แต่คุณเปิดให้เขาออกไปใช้ข้างนอกหรือเปล่าใช่ไหม

อุจจาระราดกางเกงก็มีห้ามขับถ่ายห้ามล้างออกอย่างนี้
กิจกรรมในแต่ละวันมันไม่ใช่การบำบัดยาเสพติดนะ
เพราะว่ามันมีแค่ออกกำลังกายกับสวดมนต์อะครับ

นี่นะคะผู้คุมที่ทางวัดตั้งมาสี่สิบคนบางทีอยู่ดีๆก็เรียกไปซ้อม
เรียกไปซ้อมแบบไม่มีเหตุผล
ในเบิร์ตบอกผมทนไม่ไหวคือใจอยากเลิกยาเสพติดจริง
แต่ด้วยความที่โอ้โหศูนย์บำบัดมันเป็นแบบนี้อยากจะหนีออกมาเลยอะ
เขาให้ดูดยาเขาแบ่งเวลาให้ดูดอย่างเงี้ยถ้าเราดูดไว้ตรงเวลาอย่างเงี้
เขาก็ไปเรียกมาตีสิบทีบ้างยี่สิบทีบ้าง
แต่พวกเคสพวกผมเนี่ยจะโดนหนักคือ
พวกผมคิดจะแหกหนีไงพี่
เพราะมันอยู่ยากอยู่ลำบาก
ก็มีแต่คนอยากจะหนีแต่ไม่มีใครกล้าพวกผมก็เลย
วันนั้นว่าจะแหกหนีแต่รถหนีไม่รอด

อันนี้เป็นเหล็กแล้วโครงแฝกหนักอะ

กินอะไรนอนยังไงอะไรยังไงบ้าง

นอนอยู่พื้นระเบียงสกปรกสกปรกอะพี่มีหนองมีน้ำเหลือง
แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็คือ

ทีนี้ค่ะเขาก็ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุข
ที่กรมการแพทย์ให้ตรวจสอบนะคะ
บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่วัดนี้
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะ
วัดนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
กับสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
แห่งชาติบรมราชชนนีหรือสบยช.

ที่ผ่านมาก็เคยมีคนร้องเรียนนะคะ
ว่าการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
มันไม่เป็นไปตามกฎระเบียบของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
มีผู้เสียชีวิตในศูนย์ด้วยนะคะ
มีข้อมูลมาแบบนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตในศูนย์เนี่ยสัก สองถึงสี่ คนได้
แล้วพอเข้าไปบำบัดเนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าค่ายกักกัน
มันไม่เป็นไปตามลักษณะของการฟื้นฟู
คำถามคือมันเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนียวหรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้ถ้าบำบัดฟื้นฟูมันต้องมีขั้นตอนมีวิธีการอย่างถูกต้องเหมาะสมกว่านี้หรือไม่

แม่ ท่านผู้ชมครับ ล่าสุด สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ท่านเห็นนี่คือภาพของพระครูประหลัดประสิทธิ์รตินทโร
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดท่าผู้ราชบำรุงที่ตั้งของศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้
ท่านมรณภาพฮะ ค่ะ คือท่าน อาภาษมีโรครุมเร้าแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลมานานกว่าสี่เดือนแล้วนะครับ
ตอนนี้ท่านมรณภาพนะครับท่านผู้ชมครับอ่าทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์บำบัดตรงนี้
อย่างที่ทราบนะครับท่านผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีประสานทางทหาร
ให้มารับไปอยู่ที่เขาชนไก่ก่อนนะครับไปอยู่ที่ศูนย์ตรงนั้นก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวจะไปบำบัดที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวแก้ปัญหากันอีกทีนึง
แต่ท่านผู้ว่าบอกดูสภาพแล้วคืออยู่ไม่ไหวอะนะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
สองร้อยสิบหกคนนะครับ ทหารส่งรถมารับแล้ว
ไปอยู่ที่ศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่ก่อนนะครับที่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ก็ใช้รถบรรทุกของทหารเจ็ดคันมาเคลื่อนย้ายไป มีผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่นี่นะครับ
แจ้งขอย้ายออกนอกพื้นที่เพิ่มเติมทั้งหมดเลยนะฮะ คือมีพระด้วยนะฮะที่บอกขอไปด้วย
นะพระก็บอกขอย้ายออกจากวัดด้วยนะครับ ตอนนี้ยังเหลือพระที่วัดที่ยังจำวัดอยู่อีกก็คือเหลือแค่สิบรูป
ส่วนท่านเจ้าอาวาสท่านเพิ่งมรณภาพเมื่อสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา ก็คงต้องฝากท่านผู้ราชการจังหวัดเพิ่มเติมแล้วล่ะนะเนื่อง
นอกจากเรื่องศูนย์บำบัดที่ต้องจัดการเนี่ยทีเนี้ยทางวัดตรงเนี้ยท่านเจ้าวาดมรณภาพแล้วเนี่ย
แล้วจะดำเนินการอย่างไรกันต่อในเรื่องการดูแลวัดเพราะว่าโอ้โหศูนย์บำบัดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ